ไปต่อที่ข่าวเป็นเรื่องทุกข์ร้อนของชาวบ้านนะครับ

ไปซื้อที่ดินซื้อที่ดินปั๊บ

ชาวบ้านนับร้อยรายที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยไปร้องเรียนท่านนายอำเภอแล้วครับว่า
เกิดขึ้นแล้วทำไมจะทำยังไงดีนะครับผม
นี่แหละครับนายนครเจริญสุขพร้อมด้วยตัวแทนชาวบ้านสามหมู่บ้านนะครับค่ะ
ประกอบด้วยบ้านห้วยชมพู บ้านปางกว้าง บ้านปางห้าง
ตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับครับ
เดินทางมาพบกับนายสารวุฒิไทยเจริญในอำเภอแม่แตง
เพื่อร้องเรียนร้องเรียนและขอความช่วยเหลือกรณีถูก
นายอาทิตย์นิจกรและพวกนะครับหลอกลวงให้ซื้อที่ดิน
และไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ให้กับชาวบ้านได้
มีชาวบ้านถูกหลอกขนาดนี้นะครับรวมกว่าหนึ่งร้อยลายนะครับ
สูญเงินรวมทั้งสิ้นแล้วประประมาณ นับได้ประมาณสักสิบล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะ ค่ะ
นางศรีนวลลงมาหนึ่งในผู้เสียหายก็เล่าว่า
เธอสูญหายสูญเงินนะครับไปจำนวนหนึ่งแสนบาท

เนื่องจากหวังจะมีสมบัติเป็นของตัวเอง

จึงอยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาช่วยเหลือด้วยเถอะนะครับ
ขณะที่นายสารวุฒิไทยเจริญนายอำเภอแม่แตงก็ได้รับปาก

ให้นำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
เพื่อความสบายใจของชาวบ้านครับ
ล้านนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่น้อยนะ

บางทีถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใคร

ผ่านทางอินบ็อกซ์ของแฟนเพจ
รถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีนั่นเองนะคะ